ในแบบเจาะลึกทั้งในและก็ต่างประเทศ

เราก็จะเน้นเจาะลึกไปในประเด็นของต่างประเทศนะครับ
ตอนนี้การเลือกตั้งประธานธิบดีสหรัฐ

หลายคนกังวลในเรื่องของนโยบายต่างประเทศ
หากโดนัลด์ทรัมป์ได้ขึ้นมาบริหารประเทศ

จะไปสร้างกำแพงกั้นพรมแดน
และเม็กซิโกก็จะต้องเป็นคนจ่ายด้วย
อาจจะอยากเห็นทรัมป์ชนะการเลือกตั้งครั้งนี้ครับ
เพราะว่าจะได้สตรีไม้เล็กหนึ่งที่เป็นคนสโลเวเนีย

ซึ่งโซเวเนียก็หวังว่าจะช่วยทำให้คนรู้จักประเทศ
และจะสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวได้ครับ
เมืองเซฟนิกาเป็นเมืองเล็กๆที่เต็มไปด้วยความสงบเงียบทางภาค
ประเทศสโลวิเนียเป็นบ้านเกิดของเมลาเนียทรัมป์
ภรรยาของโดนัลด์ทรัมป์ผู้สมัครของพรรครีพับลิกัน
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ
ที่นี่มีประชากรประมาณ ห้าพัน คน
ตอนนี้ตั้งแต่เจ้าของธุรกิจร้านอาหารไปจนถึงผู้ผลิตวาย
ต่างมีความหวังว่าหากเมลาเนียได้เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ
เมืองนี้จะอยู่ในความสนใจของนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก
เมลาเนียเกิดและโตที่เมืองนี้ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่กรุงลูบลียาน่า
เพื่อเดินตามความฝันในเส้นทางการเป็นนางแบบที่ประสบความสำเร็จ
และยังได้นำพาเธอไปสู่วงการแฟชั่นที่นิวยอร์ก
ความภูมิใจของเมืองเซฟนิก้าคือปราสาทบนเนินเขา
ที่มีมาก่อนศตวรรษที่ สิบเอ็ด และเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต้องไปเยี่ยมเยือน
ไม่เพียงแค่ชมทัศนียภาพที่สวยงามเท่านั้น
ยังไปดูกลุ่มคนกราสกาคีที่สวมชุดพื้นเมือง
พวกเขาบอกว่าสมัยก่อนปราสาทแห่งนี้คือศูนย์กลางของวัฒนธรรมคนที่นี่
ซึ่งทุกวันนี้คนท้องถิ่นได้พยายามรักษาวัฒนธรรมเหล่านี้เอาไว้
สโลวีเนียแยกตัวออกมาจากยูโกสลาเวียเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในขณะที่ดินแดนอื่นๆต้องห้ามหันกันทำสงครามเพื่อแยกตัวออกมา
แต่สโลวีเนียออกมาเป็นประเทศเอกราชอย่างสันติ
ปัจจุบันสโลวีเนียมีประชากรมากกว่า สอง ล้านคน
ข้อมูลจากสำนักงานการท่องเที่ยวสโลวีเนียเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ระบุว่า
อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสร้างงานสร้างรายได้คิดเป็นร้อยละสิบสามของแรงงานในประเทศ
ท่องเที่ยวของเมืองนี้กล่าวว่ารู้สึกภูมิใจในเมืองเซฟนิก้าและคนที่นี่
ที่สามารถยืนหยัดผ่านช่วงเวลาต่างมาได้
ในขณะที่ทุกอย่างไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมากนัก
ทั้งภูเขาเขียวขจี ไร่องุ่น ชาวไร่และคนงานที่ขยันขันแข็ง
ผู้คนที่เป็นมิตร แม้ในช่วงเวลายากลำบากหลายคนจะสูญเสียงานที่ทำไป
แต่ทุกคนก็ยังอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นผืนดินของบรรพบุรุษ
ที่มีความสงบสุขมากที่สุดในโลก จากจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม ประเทศ
และด้วยภูมิประเทศอยู่ระหว่างเทือกเขาแอลป์กับทะเลเอเดรียติก
คนที่นี่ต่างภาคภูมิใจในสโลแกน I feel Slovenia อย่างมาก
เช่นเดียวกับผู้ผลิตไวน์และร้านอาหารต่างก็ภูมิใจในสูตรดั้งเดิมของพวกเขา
ปีเตอร์เดอูเจ้าของโรงงานไวน์เดอูบอกว่าที่แห่งนี้คือหัวใจของยุโรป
แม้เมื่อก่อนนี้ชาวโลกจะไม่ค่อยรู้จักประเทศสโลเวเนีย
แต่หลังจากที่มีการเปิดพรมแดน นักท่องเที่ยวจำนวนมาก
ก็ได้แวะเวียนมาสัมผัสและรู้ถึงความสุดยอดของไวน์สโลเวเนีย
เขายอมรับว่าหากเมลาเนียทรัมป์ได้เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ
จะส่งผลดีต่อการท่องเที่ยวของที่นี่
และเชื่อว่าเมลาเนียจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อดินแดนบ้านเกิดของเธอ

ร้านอาหารแห่งนี้เสิร์ฟแต่เมนูที่ปรุงจากวัตถุดิบท้องถิ่น
อย่างซาลามี่ที่ทำจากหมูสายพันธุ์ท้องถิ่นโดยเฉพาะ
ร้านอาหารแถวนี้บางร้านสืบทอดกิจการจากรุ่นสู่รุ่นมากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีก็มี
บรรดาเจ้าของกิจการร้านอาหารเหล่านี้ต่างก็หวังว่า
หากเมลาเนียทรัมป์ได้เป็นสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่ง
ก็น่าจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวสโลวีเนียได้ไม่มากก็น้อย
ทางด้านผู้แทนบอร์ดการท่องเที่ยวสโลวีเนียก็มองเห็นข้อดีของโอกาสนี้
เขาบอกว่ามีคนเสนอให้ตั้งชื่อถนนเมลาเนียทรัมป์เพื่อให้เกียรติเธอด้วย
แต่ถึงอย่างไรตอนนี้ก็ยังไม่มีแผนที่จะโปรโมทการท่องเที่ยวในฐานะบ้านเกิดเมลาเนียทรัมป์อย่างเป็นทางการ
เขาบอกว่าแม้เธอจะเป็นสตรีที่นำพาชื่อของชาวสโลเวเนียสู่เวทีโลก
แต่สิ่งที่เขาอยากบอกก็คือ ประเทศนี้ยังมีดีอีกหลายอย่าง รวมไปถึงมีผู้หญิงเก่งๆ และทำงานหนักอีกจำนวนมาก
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน